ท่านผู้ชมครับ พลเอกประยุจันทร์โอชาน้ำมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้เดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพให้กับกำลังพลหกนายที่เสียชีวิต
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับติดตามจากรายงานสดของคุณวิรยุทธ์ปราณี

หลังจากที่ได้มีการให้ญาติของกำลังพลทั้งหกนายเข้าพิธีรดน้ำศพตามพิธีการปกติเสร็จสิ้น
ต่อมานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้เดินทางมาถึงที่สาลาใหญ่
พร้อมด้วยบรรดาผู้บัญชาการระดับระดับสูงของกองทัพเรือได้เดินทางมาร่วมพิธีครั้งนี้ด้วย
จากนั้นผู้แทนพระองค์จากสำนักพระราชวังได้อัญเชิญน้ำหลวงพระราชทานพร้อมหีบศพพระราชทานยกเข้าไปภายในศาลาใหญ่
เพื่อบรรจุร่างของกำลังพลทั้งหกนายที่เสียชีวิต
ต่อมาสำนักพระราชวังได้อันเชิญพวงมาลาพระราชทานจากทุกพระองค์
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานนำไปตั้งบริเวณหน้าหีบศพของผู้วายชน
โดยก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรียังได้เดินทางไปเยี่ยมกำลังพลที่
ขออภัยครับได้เดินทางไปเยี่ยมกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ได้รับบาดเจ็บและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์และในเวลาต่อมาได้เข้าตรวจเยี่ยมศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยภายในสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการ
สำหรับบรรยากาศที่ฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบได้มีการตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามและสมเกียรติเพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและประกอบพิธีหลวงอย่างน้อยหนึ่งคืนเนื่องจากผู้เสียชีวิตทั้งหกนายได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ โดยศพของกำลังพลทั้งหกนายนั้นจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพอย่างน้อยสามคืนก่อนที่จะมีการส่งมอบร่างให้กับ
ทางญาติและก็ครอบครัวนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิด

รายงานสดจากชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ